หนุ่มคนหนึ่งขับรถบิ๊กไบท์มาค่อนข้างจะเร็วเหมือนกัน

ไบท์ชนกลางลำของรถเก่ง
สุดท้ายเสียชีวิตคาที่ครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะฮะเร่งทำการปฐมพยาบาลช่วยชีวิตนายพิชิตพรหม
จันทร์อายุ สามสิบสาม ปี ก็เป็นคนขับบิ๊กไบค์เป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ขับรถพุ่งชนรถเก๋งโตโยต้าแคมรี่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่บริเวณจุดกลับรถใกล้เคียงกับซอยเพชรบุรี สี่สิบ
ก็จนทำให้ประตูผู้โดยสารของรถเก๋งฝั่งซ้ายยุบและกระจกแตกทั้งบาน
ขณะที่นายพิชิตคนขับบิ๊กไบท์แขนซ้ายขาซ้ายหักผิดรูป
เสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนผู้ที่อยู่ในรถแคมรี่นั้น
บาดเจ็บเล็กน้อยสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเช็คอาการนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไบท์ขับมาตามเส้นทางถนนเพชรชบุรีตัดใหม่มุ่งหน้าครองตัน
พอถึงจุดเกิดเหตุจู่เนี่ยรถเก่งเนี่ย
อยู่ระหว่างการกลับรถพอดีครับขวางอยู่ทุกเลนเลยคุณผู้ชม
บิ๊กไบท์นั้นวิ่งมาทางตรงก็เบรกไม่ทันไม่รู้จะไปทางไหนก็ชนเข้าไปกลางลำ
ไปอยู่อย่างนั้นสุดท้ายก็ทำให้เสียชีวิตนะครับ
เมืองต้นตำรวจก็ต้องเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จุดใกล้เคียงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ